อีกหนึ่งปัญหาของกรุงเทพมหานครที่มีการแชร์บนโซเชียลมีเดียนะครับ
นั่นก็คือเส้นทางจักรยานรอบเกาะรัตนโกศิลป์ที่กำลังจะกลายเป็นพื้นที่ขายของ
โดยพบว่ามีรถสาธารณะแล้วก็รถเข็นขายของไปจอดทับเส้นทางอยู่หลายจุดครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ไปซุ่มสำรวจเส้นทางจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์
ก็พบว่าเป็นอย่างที่มีการแชร์กันไว้จริง
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
เขาจอดจอดโทรศัพท์อยู่ซึ่งผมก็ธรรมดาผมก็ผม
ก็ต้องแซงไปอยู่แล้วแต่วันนี้ผมแซงไปไม่ได้เพราะผมมันติดรถที่

สร้างสร้างให้สังคมรู้ว่าทางนี้คุณเข้ามาไม่ได้เลย
ควรจะสร้างตรงนี้ครับสร้างวินัยให้ดีมากกว่า
สะท้อนปัญหาการกีดขวางเส้นทางจักรยาน
จากผู้ที่ใช้จักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์เป็นประจำ
นายสุทนสุมนดิตเปิดเผยว่า
ปกติจะใช้จักรยานเป็นภาษณะตลอด
ปั่นไปตามเส้นทางที่กรุงเทพมหานครได้กำหนดไว้
แต่มักเจออุปสรรคในการสัญจร เช่น
มีรถเข้าไปจอดทับบริเวณพื้นที่สีเขียว
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทางจักรยาน
หรือรถสาธารณะที่ใช้พื้นที่ทางจักรยานเป็นที่จอดรถ
ทำให้ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการปั่นมากขึ้นจากเดิม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงสุ่มสำรวจเส้นทางจักรยาน
ระยะทาง แปด กิโลเมตร รอบเกาะรัตนโกสินทร์พบว่า
บริเวณถนนพระอาทิตย์มีรถตุ๊กจอดทับเส้นทางจักรยาน
ส่วนใหญ่เป็นการจอดรอผู้โดยสาร
ส่วนจุดฝั่งท่าพระจันทร์ด้านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และมหาวิทยาลัยศิลปากรปรากฏว่า
แน่นขนาดไปด้วยรถจักรยานยนต์รถเข็นขายของ
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่คับคั่งเต็มพื้นที่
ซึ่งสังเกตเห็นได้ว่าไม่ค่อยมีผู้ใช้จักรยานสัญจรในบริเวณนี้
เพราะมีสิ่งกีดขวางยากต่อการปั่นจักรยาน
อดคล้องกับกระแสในโซเชียลมีเดีย
เผยแพร่ภาพการลุกล้ำไปบนเส้นทางจักรยาน
นอกจากจะมีการค้าขายบนบาทวิถีแล้ว
ยังลุกล้ำไปถึงผิวการจราจร
ให้เจ้าหน้าที่กรทมกับเจ้าที่ตำรวจ
เดินสายคอยดูแลผู้ที่กระทำความผิดให้เคร่งครัดกว่านี้
เขาก็จะประชาชนทั่วไปจะได้รู้ได้รู้ขึ้น
การมีทางจักรยานเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ในการเดินทางของคนเมืองยุคใหม่
แต่หากทางจักรยานที่ภาครัฐจัดสรรให้
กลับเป็นการใช้พื้นที่ที่ไม่ตรงกับจุดประสงค์
ทำให้เกิดปัญหาการจราจรเพิ่มมากขึ้นจากเดิม
สุดท้ายอาจกลายเป็นทางขายของหรือทางจอดรถ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน